คุณผู้ชมที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะพูดถึงเรื่องสภาพอากาศไปแล้วใช่ไหม
ที่บ้านเราค่ะอากาศหนาวเย็นจริงก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน
เวลาหนาวเนี่ยอากาศมันแห้งเรื่องฟืนไฟจะต้องระวัง
คราวนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่หนองคาย
คือสายไฟฟ้าแรงสูงด้วยความที่อากาศมันเย็น

หลายคนมีข้อสงสัยนะ
อากาศหนาวอากาศเย็นทำให้สายไฟมันหดตัวจนขาดได้จริงหรือเปล่า นี่ไง
คือเป็นข่าวเป็นคราวออกมาหลายปีแล้วนะคุณ
ใช่รอบนี้เกิดอีกพอสายมันขาดใช่ไหม
จากสายไฟฟ้าแรงสูงมันก็พาดลงมาสายไฟฟ้าแรงต่ำ

อย่ามองคิดว่าเออเป็นต้นคริสต์มัสแล้วเป็นลูกไฟสวยงาม
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าไฟเนี่ยมันกำลังลุกไหม้ นึกว่าจุดพลุกันกลางเมืองไม่ใช่นะ
สายไฟฟ้าสายสื่อสารบริเวณถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานี
ช่วงกิโลเมตรที่หกบริเวณบ้านม่วงคำ
ตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองคาย
ไหม้เป็นทางยาวแบบนี้ไปประมาณร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองหนองคาย
รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยหนึ่งเก้าหนึ่งต้องเอารถดับเพลิง
มาฉีดน้ำเพื่อดับไฟที่มันกำลังลุกไหม้
ใช้เวลาอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ถึงจะสามารถค่อยดับเนี่ยเห็นไหมค่อยดับไฟลงไปได้
นี่โชคดีนะที่มันยังไม่ได้แบบลามไปเข้าไหม้บ้านเรือนของชาวบ้าน
เพราะว่าบ้านของชาวบ้านเนี่ยก็อยู่ห่างจากเสาไฟตรงนี้ไม่กี่เมตรนะคะ
กู้ภัยเนี่ยบอกว่าตอนแรกได้รับแจ้งว่าเป็นหม้อแปลงระเบิด
แต่พอมาตรวจสอบโอ้โหไฟมันลุกไหม้สายไฟฟ้าสายสื่อสาร

รวมถึงต้องแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน้องคาย

ทีนี้ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ตรวจสอบเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากสภาพอากาศที่มันหนาวเย็น
เขาบอกว่าเป็นการแบบว่าหนาวกระทันหันไงหนาวฉับพลันอะไรอย่างนี้
แล้วเสร็จแล้วสายไฟฟ้าแรงสูงมันก็หดตัวไงคุณ
พอหดตัวไปปุ๊บมันก็ขาด
พอขาดเสร็จแล้วสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันก็ตกลงมาพาดกับสายไฟฟ้าแรงต่ำ

แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน
ว่าสาเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอะไรกันที่แน่ๆเนี่ยนะคะ ครับ